อ่านี่เหลืออีกแค่ไม่ถึงเดือนเต็มด้วยซ้ำ
ถึงแล้วค่ะ วันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนะ
กว่าวัน แต่เลือกตั้งล่วงหน้าคือเจ็ดพฤษภาคม
นะครับดูบรรยากาศการหาเสียงของแต่ละพัก
ในวันนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ พรรคพลังประชารัฐ
นี่ลุงป้อม หรือพี่ป้อม

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับหัวหน้าพัก

ใช่วันนี้พี่ป้อมใส่กางเกงยีนคุณต้องเรียกเขาพี่ค่ะ
เสื้อเชิดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบนะฮะ

แล้วก็ถือโอกาสสอบถามผู้ประกอบการร้านค้า

พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้ช่วงนี้เริ่มขายดีอย่างต่อเนื่อง

บอกว่าหวังว่าสภาพเศรษฐกิจการค้าขายต่อจากนี้ไปเนี่ย

ก็มีประชาชนนะฮะ
มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนมาขอถ่ายรูปนะฮะนี่

ขายอะไรจ๊ะ อ๋อผัดไทยขายดีไหม แล้วคนต่างชาติ ขายผัดไทยค่ะ ขายดีค่ะ

เตรียมจะเปิดยุทธศาสตร์หาเสียงล็อตใหม่ออกมาอีกนะฮะ

ผ่านกองทุนประชารัฐสามแสนล้านบาท อ่านี่ฮะ กองทุนนี้มีอยู่แล้วเหรอ
บอกจะทำให้เกิดขึ้นจริงถ้าได้เป็นรัฐบาล

ภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ

วันนี้แถลงเปิดนโยบายพัฒนาและสวัสดิการ
สมอสสเพิ่มเติม
ก็มีตัวแทนอสมนะมาร่วมรับฟังนะรวมทั้งอสมด้วยนะครับ
พักภูมิใจไทยเสนอว่าจะจะเสนอกฎหมายนะฮะ
ในการจัดตั้งสถาบันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ
เพื่อส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชน
ถามว่าใช้เงินจากไหนใช้งบจากไหน

ภูมิใจไทยบอกว่าจะใช้งบจากภาษีบาป
พวกสุราบุหรี่อะไรพวกนี้

จะเพิ่มค่าตอบแทนอสมสองพันบาท
เจ็บป่วยมีประกันให้ห้องพิเศษด้วย

จะใช้สิทธิ์บัตรสมาร์ทการ์ดอสมอส
ในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้ด้วย
เงินชาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทย
เสียชีวิตจะได้ห้าแสนบาท
มีเงินยืมอสมอสสด้วยนะฮะ
ปลอดดอกเบี้ยคนละหนึ่งแสนบาท
ผ่านกองทุนเงินออมอสมอส

แล้วรัฐบาลเนี่ยจะส่งเข้ากองทุนให้อีกหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน

แบบนั้นเลยนะฮะเอาแบบนั้นเลย
คุณอนุทินบอกว่าไม่ใช่การหาเสียงนะอรัชพร

จากความทุ่มเทในช่วงโควิด สิบเก้า
ที่อสมอสสเนี่ยเขาทำงานให้เราอย่างหนักหน่วงมาก
ไม่ต้องแจกไม่ต้องตั้งสกุลเงินใหม่ด้วย

อันนี้คือเพิ่งมาให้ตอนนี้แต่ว่าเป็นเงินที่ควรได้ช่วงโควิด

เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาควรได้

คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ไม่มีโพลไหนสู้โพลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะฮะ

คือบางโพลจะไปบอกว่าภูมิใจไทยได้แค่นั้นแค่นี้เนี่ย
โพลของหัวหน้าพักภูมิใจไทยเนี่ยตรงเป๊ะที่สุด

คุณอนุทินบอกว่าที่นั่งสอสอเนี่ย
เอาเป็นว่าพักภูมิใจไทยได้เลขสามหลักก็แล้วกัน

เดินไปบางทีทำไมบอกทำไมไม่ให้ห้าพันล่ะทำไมไม่ให้สามพันล่ะ มันมันมันมันพูดได้แต่มันทำไม่ได้ครับไอ้เรื่องที่สัญญาพี่น้องเราทำไม่ได้พรรคภูมิใจไทยไม่
ขืนพูดไปแล้วทำไม่ได้เนี่ยโอ้โห สภาพจำศพไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมเชื่อตัวเอง รอบนี้สามหลักไหมครับ โพลโพลคุณอนุทินรอบนี้สามหลักไหมครับ
เวลานิ่งเงียบแปลว่าอะไร?

คุณอนุทินคะคือของ
ทางบ้านประชาธิปัตย์หน่อยนะครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
วันนี้ไปช่วยผู้สมัครของพักหาเสียงนะฮะ
นางสาวสิริภาอินทรวิเชียนผู้สมัครสสเขตธนบุรีคลองศาลราชบุรณะ

ก็เดินทักทายประชาชนย่านฝั่งทนนะครับ
นี่ส่วนใหญ่คุณจุลินบอกนี่เจอเจอกัน
เขาจะกลับมาเลือกประชาธิปัตย์กันอีกครั้งหนึ่ง
คุณจุลินบอกว่าการเลือกตั้งคราวที่แล้วปีหกสองเนี่ย
ในกรุงเทพประชาธิปัตย์ไม่ได้สอสอเลย

แต่พักประชาธิปัตย์ไม่เคยทิ้งพื้นที่

อยากให้คนกรุงพิจารณาว่าพักไหนผู้สมัครของพักไหน
ที่มีความจริงใจกับคนกรุงเทพมากที่สุด
ส่วนพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักนะครับ
ไปปราศัยสองเวทีที่หนองคายนะฮะ
แนะนำผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งกับเขตสอง
ก็พูดถึงนโยบายของพักนะฮะ
ให้กับชาวบ้านที่มาฟังกัน
คุณพิธาบอกว่าแม้ก้าวไกลจะเป็นพักของคนรุ่นใหม่
แต่มีนโยบายเพื่อคนรุ่นใหญ่ด้วยนะฮะ
ทั้งรัฐสวัสดิการเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาท
ซึ่งภาพอนาคตของภาคอีสานในปี สองพัน
สำหรับพักก้าวไกลเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียบง่าย
อย่างเช่นแค่ทำให้ทุกคนตื่นมาตอนเช้า
มีน้ำสะอาดใช้มีงานที่ดีใกล้บ้านทำ
ให้ท่านอายุถึง สองร้อยเก้าสิบ
มื้อละเจ็ดบาทเท่ากับไข่ต้มฟองเดียว

สามพันถึงจะอยู่ได้
เพราะสามวันคือเส้นขีดความยากจนของพี่น้องคนไทย
ถ้าท่านอยากจะรอให้ท่านอายุถึง สองร้อยเก้าสิบ ปีก่อน
ถึงจะได้สามพันสามพันท่านก็คงเลือกพรรคอื่น
แต่ถ้าท่านอยากได้ในชีวิตนี้
เป็นเบี้ยผู้สูงอายุถึง สามพัน บาท ท่านต้องเลือกพรรค เลือกพรรค เลือกพรรค โอ้อย่างนี้ สามพัน ทันทีเลยเนี่ย โฆษกพรรคก้าวไกลนะครับ คุณรังสิมันต์โรมวันนี้ออกมาตอบ
ทางพลังประชารัฐนะฮะก็คือคุณชัยวุฒ
คมานุสรรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ เกี่ยวกับเรื่องนโย
เรื่องการยกเลิกเกณฑ์ทหาร หรือว่าการ

รัฐเนี่ยคุณชัยวุฒิเขาไม่เห็นด้วย นะ แล้วก็เดินทางไป ค่ะ

ของคุณชัยวุฒินะเมื่อวานเนี่ยไปกราบไหว้อนุสวรีวีรชน
ที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดิน

การเกณฑ์ทหารของพักก้าวไกล
คุณรังสิมันโรมบอกว่านี่เป็นการ
รณรงค์ทำให้เกิดความชังชาติ

คุณชัยวุฒิคงไม่ได้อ่านรายละเอียด

ไม่ได้ห้ามช่วงมีศึกสงครามนะฮะ

แล้วได้ทหารแบบไม่มีคุณภาพ

ก็ไม่ควรสะกดจิตตัวเอง

หาเสียงให้เกิดความชังชาติ
ลืมรากเง่าของความเป็นคนไทย

ปลูกฝังค่านิยมรักชาติรักแผ่นดิน

และมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป
การที่เราเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ

คุณเอาทหารไปเกณฑ์แบบนี้

แล้วสิ่งที่คุณปฏิบัติกับทหารในกองทัพ

ละเมิดสิทธิมนุษยชนตั้งเยอะนะครับ
คือ คงจะดีแต่ฟังวาทกรรมมานะครับ

ซึ่งผมคิดว่านี่คือการสะกดจิตตัวเองนะฮะ

พลตรีหญิงสุริจันทร์งาทองโฆษกองทบกนะครับ

มีชายไทยที่ยื่นสมัครนะฮะ
เป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะครับยื่นสมัครเลยนะครับ
มีสมัครแล้ว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นายนะครับ
ก็ยังเหลือเวลารับสมัครจนถึงยี่สิบเมษายน

ในพื้นที่ตามท้องที่ถ้าเกิดว่าสมัครไม่ถึง
ตามเกณฑ์ที่แต่ละท้องที่เขาต้องการเนี่ย

ค่ะ คุณผู้ชมมีใครอยากเห็นบัตรเลือกตั้งบ้างหรือยังคะ?

หลายคนอยากเห็นหน้าตานี่ค่ะกรกตเปิดหน้าตา
บัตรที่ให้คุณได้เลือกคนที่รักและพรรคที่ชอบแล้วนะคะ
หลายคนบอกเอ๊ะบัตรมันสีใกล้กันไหม
จริงก็ถือว่าไม่ใกล้นะ ใบที่เป็นสสเขต ครับ

ใบที่เป็นสอสอบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์
จะเป็นสีเขียวหน้าตาแบบนี้นะคะ

สอสอแบบแบ่งเขตฝั่งซ้ายสีม่วง

แค่หมายเลขอย่างเดียวแล้วก็ช่องให้คุณกากบาท
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปเลือกคนที่รัก
คุณต้องจำเบอร์เขาให้ได้ว่าเขาเบอร์อะไร
คือบัตรแบบแบ่งเขตที่เขาเรียกบัตรโหล

แต่ในเขตของคุณในหน่วยเลือกตั้งที่คุณจะไปลงคะแนนเนี่ย

คุณก็จำไว้แล้วกันเดี๋ยวหน้าหน่วยเขาจะมีให้อีก

ผู้สมัครคนที่ต้องการเนี่ยหมายเลขไหนหมายเลขไหน
อย่างอันนี้ที่เขาเอาเป็นตัวอย่างมาให้ดู

ประมาณเกือบสิบได้ไหมสิบได้ไหมคะ เป็นเป็นยี่สิบ
คนซึ่งบางทีบางเขตอาจจะมีแค่ไม่ถึงเจ็ดคนแปดคน

หรือสามคนห้าคนอันนี้ท่านก็จำไป
เอาเป็นว่าถ้าจะเลือกคนที่รักให้จำเบอร์เขาให้ได้
ส่วนถ้าอยากเลือกพักที่ใช่หรือพักที่ชอบ
อันนี้ง่ายหน่อยคุณจำชื่อพักก็พอค่ะ
เพราะว่าในใบสีเขียวแบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะคะ
จะมีทั้งหมายเลขพักมีโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์พัก
มีชื่อพักแล้วก็ค่อยเป็นช่องว่างสีขาวให้คุณกากบาทได้เลือก

ถ้าจำชื่อพักได้คุณเลือกไม่ผิดแน่นอน
คือบัตรแบบเลือกปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อเนี่ย
อันนี้เขาใส่ไว้เต็มแม็กซ์ ตามที่กฎหมายกำหนดนะ มีโลโก้มีชื่อมีสัญลักษณ์มีหมายเลขหมดเลยนี่เห็นไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ